คุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยนะครับ
มีหลานชายเนี่ยเขาส่งคลิปนะของญาติของเขาไปให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีดู

เพื่อจะให้มาช่วยดูให้หน่อยว่าเอ๊ะมันมีอะไรแปลกหรือเปล่า
นี่เขาบอกอยู่ดีๆนี่ก็ จะไล่รำแบบนี้ ฟ้อนเลยล่ะเห็นไหม อ่า

เอ๊ะคลิปมีเสียงไหมเนี่ย อ่าคลิปนี้ไม่มีเสียงนะ

ลุกขึ้นมาร่ายรำแบบนี้นะครับ

บางทีก็นั่งบางทีก็นี่ยืนเดินไปทั่วนะฮะ

ร้องรำทำเพลง บางทีก็ชักเกร็งก็มี
และจะเป็นแบบนี้ช่วงวันโกนวันพระเท่านั้น
ญาติบอกว่าก่อนที่นายมณฑลเขาจะมีอาการแบบนี้เนี่ย
จากนั้นไม่นานเขาก็จะเหมือนกับมีอะไรบางอย่างมาสิงร่าง
แล้วบางทีเขาก็จะบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นมังกรทองบ้างเป็นมังกรฟ้าบ้างเป็นพญานาคบ้าง

ถูกต้อง ที่แผ่นหลังของนายมณฑล เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีรอยคล้ายเกร็ด อ่าเหมือนเกล็ดนะฮะอ่า
เดี๋ยวดูนะฮะเหมือนเกล็ดขึ้นนะครับ คนในครอบครัวก็เลยตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ย้อนคิดไปถึงเมื่อสามสิบปีก่อน นี่ อันนี้เกล็ดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ เอ๊ะหรือ
นอนนานเป็นแผลกดทับ คล้ายคล้ายแผลกดทับเหมือนกันนะคะ หรือจะเป็นรอยอะไรก็ไม่รู้
หาหมอหรือยังคะเนี่ย ญาติญาติบอก เหมือนเกล็ด คือเมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ยปัจจุบันเขาอายุสี่สิบแปดนะฮะ
ตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยญาติบอกว่านายมณฑลเนี่ยเคยออกไปหาเคยหากุ้งริมทะเลนะครับ
บ้านอยู่ชนบุรีนะฮะในพื้นที่ตะบนบ้านสวนอำเภอเมือง
แล้วไปเจออะไรบางอย่างคล้ายกับกระดูกที่มีขนาดใหญ่มากสามชิ้นนะครับ
มีสีขาวด้วยมีรูพลุนด้วย เลยเอากลับมาที่บ้าน
แล้วแม่ของนายมณฑลเนี่ย มีคนมาเข้าฝัน เป็นผู้ชายรูปงาม
บอกเป็นเจ้าของกระดูกจะมาให้โชคให้ลาบ
แม่นายมณฑลก็เลยเอาไปบูชา แต่นายมณฑลเนี่ยเขาไม่เชื่อ
เขาก็ไม่กราบไหว้ไม่บูชาก็เริ่มมีอาการผิดปกตินะ
แรกก็ปวดท้องไปหาหมอหมอบอกไม่รู้สาเหตุ
เป็นแบบนี้มายี่สิบกว่าปี หลังเริ่มชักเกร็งนะ
ที่ผ่านมาเฉพาะปีที่แล้วนะฮะปีหกห้าเนี่ย
พาไปหาหมอสิบสามรอบหมอก็บอกไม่ทราบสาเหตุ

ใช่อันนี้ตามที่ญาติญาติเขาบอกนะ
คือบางทีแหมเดี๋ยวหวยไปลงทัวร์ไปลงคุณหมอพยาบาล
คือบางทีคุณหมอพยาบาลหรือโรงพยาบาลอาจจะสื่อสารมา
แต่ญาติมาสื่อสารอีกรอบจะเข้าใจไม่เข้าใจเราก็ไม่รู้
บางทีมีเคสที่พยาบาลว่าเดี๋ยวต้องตรวจซ้ำอีกครั้งนึงให้แน่ใจ
แล้วก็อาจจะไม่ได้ไปซ้ำสองแล้วก็บอกว่าเออหมอหาสาเหตุไม่ได้ก็มีเหมือนกัน
หรืออาจจะบอกมาแล้วแต่เขาไม่ได้ทำตามที่หมอสั่งที่หมอบอกหรือเปล่า
หรืออะไรยังไงนี่นะฮะเอาเป็นว่าเนี่ยฮะ
คุณมณฑลเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่บ้านแล้วจะเป็นอย่างนี้
เวลาวันโกนวันพระฟ้อนรำเหมือนผีเข้า
ญาติพาไปหาหมอทางศัยศาสตร์ด้วยนะที่อ่างทอง
เขาบอกมณฑลเนี่ยถูกอะไรบางอย่างสิ่งร่าง
แล้วสื่อสารบอกกับ หมอหมอศัยศาสตร์อะหมอผีอะ ค่ะ
บอกว่าสิ่งที่มาสิงเนี่ยเขาไม่พอใจเพราะมณฑลเนี่ยไปเอากระดูกสามชิ้นมา
ชิ้นขาวมีรูพลุนเนี่ย อยากให้เอากลับไปไว้ที่เดิม

ให้ได้ ปกติ เอากลับไปไว้ที่เดิม ใช่ป่ะอ่า ตกลง
แล้วนะ เอาไว้ที่เดิมนะ ถ้ามันไม่บูชาก็เอากลับไปไว้ที่เดิม
เขารู้นะ เอาแบบนั้นนะ อย่างที่พูดเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอากลับไปไว้ที่ของผม
ทนมันรู้ทนมันนะ เอาหนักใคร ตัวเขา ตัวเขาเก็บมาเองอะ
เออ เอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เขาคุยกันเอาเองนะ เอาละ ตกลง ไปเลยออกนอกเลยไป อ่า อ่าอ่า อ่า
คือมันจะเป็นอะไรสีขาวมีรูพลุนสามชิ้น แอบนึกถึงปะการังเลยดิฉัน
ปะการังอย่างเงี้เหรอ มันเป็นสีขาวแล้วมีรูพุนนี่ใช่เลยนะ
แต่ต้องดูต้องเห็นก่อน เพราะเขาไปได้มาตอนไปหากุ้งริมทะเล
ใช่ไหมคะโอ้อันใหญ่พี่อุ๋ย หรืออย่างนี้ อ่าอันนี้ โอ้แต่อันนี้
อันนี้ไม่ใช่ปากการังแล้ว อ่า ไม่ใช่ เอออันนี้กระดูกแน่แน่แหละ

อุ้ย เดี๋ยว ใหญ่ไปไหมอะ
เก็บมาที่บ้านนะ แล้วแม่เขาก็ฝันว่าโอ้มีผู้ชายรูปงามมาบอกว่าเขานี่แหละ
คือเจ้าของกระดูกสามชิ้นนี้เดี๋ยวจะให้โชคให้ลาบแม่เขาเลยเอามาบูชา

แต่มณฑลที่เขาเก็บมาเนี่ยเขาไม่เขาไม่เชื่อ
มณฑลไม่บูชาก็เลยมีอาการแบบนี้
เป็นเรื่อยมา ใช่ แต่แม่บูชา อยากรู้เลยว่าแม่ได้โชคลาภหรือยัง
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของเขานะครับ
อยู่ที่ชนบุรีนะฮะเจอเจ้าตัวก่อนเลยนะ
มณฑลเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร
เวลาที่เกิดอาการเขาก็ไม่ได้สติคุมตัวเองไม่อยู่
เห็นตัวเองก็ตอนที่มีคนถ่ายคลิปให้ดูนี่แหละตกใจเหมือนกันนะ
ทีแรกคิดว่าเออเรามีอาการทางจิตประสาทอะไรหรือเปล่า
ไปหาหมอหมอก็บอกปกติตรวจไม่เจออะไร
แล้วที่สำคัญคือคุณมณฑลเขายืนยันว่าเขาไม่เสพยาเสพติดนะฮะ
ไม่ดื่มเหล้าด้วยนะ สูบแต่กัญชา แล้วก็สูบบุหรี่
อ่านี่ร่องรอยที่แผ่นหลัง ถ้าจะบอกว่าเป็นเกล็ดพญานาคเหรอหรืออะไร อันเนี้ย
มันดูยังไงก็ไม่เห็นถ้าถามฉันส่วนตัวแล้วกันนะคะ
มันไม่เห็นเป็นเกล็ดแต่มันเป็นรอยมากกว่า
เหมือนแผลเนอะอะไรอยากให้ลองหาหมอก่อนนะคะอันเนี้ย
เอาเป็นว่าเขาบอกเขาไม่เสพยาเสพติดไม่ดื่มเหล้า
แต่สูบกัญชาสูบบุหรี่ค่ะเอาลองฟังเขาหน่อยนะฮะ
เมื่อ เดือน ที่แล้วเนี่ยปลาย ปลายเดือนนะครับ
ประมาณที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามาเนี่ย นะครับ ที่ว่ามีอาการชักมีและไม่รู้สึกตัว
ลำเต้นลำก่อนที่ว่าจะไป อาบน้ำมนต์อาจารย์อาจารย์ชัดมาเนี่ย

ไม่รู้ครับ แต่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ที่ผมจะหลับเนี่ย
มันมีอาการเหมือนกับหนาววูบอะ
ส่วนแม่ของมณฑลนะครับอายุแปดสิบแล้วนะฮะ
คุณแม่ส้มลิ้มนะ แม่บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายเนี่ย
เป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะอาถรรพ์ของกระดูกยักษ์ที่ไปเอามาที่บ้านหรือเปล่า
ไปเอาจากทะเลมาแล้วกลับมาที่บ้านเนี่ยนะฮะ
คือตัวแม่เองแม่บอกแม่เชื่อว่ามีวิญญาณสิงอยู่
คือพอได้มาเนี่ยแม่ก็เลยกลายเป็นคนเข้าทรงพญานาคไปเลยฮะ

เป็นพญานาคที่สิงอยู่ในกระดูกยักษ์

แล้วก็ไปหาหุ่นรูปปั้นครึ่งคนครึ่งพญานาคเนี่ยมาตั้งบูชาด้วย
คนในพื้นที่ก็มากราบไหว้อยู่บ่อยครั้งได้โชคได้ลาบกันก็เยอะ
กิจการค้าขายก้าวหน้าก็เยอะนะฮะ
แต่ที่ลูกชายเกิดอาการเนี่ยเชื่อว่า
พญานาคเนี่ยคงไม่พอใจที่ลูกชายเนี่ย
ไปเอากระดูกมาไว้ที่บ้านนะ
แต่ว่าลูกชายเนี่ยคือเหมือนกับไม่เชื่อนะครับ
คือเคยจะเอากระดูกทั้งสามชิ้นเนี่ยไปให้พิพิธภัณฑ์ดูแลก็ก็เคยมาแล้วนะครับ
แม่บอกพอเอาขึ้นรถไปจะขนไปยางแตกฮะ
ต้องเอากลับมาไว้ที่บ้าน แต่พอเกิดอาการกับลูกชายแบบนี้ตอนนี้แม่บอกเอากลับไปคืนไว้ที่เดิม มันหนักหรือเปล่าคะ
ตำหนักของแม่เลยเหลือแต่รูปปั้นพญานาคเอาไว้ให้คนบูชา
นี่แต่อันนี้คือจุดที่เป็นที่ที่เขาเคยไปเก็บมา
นะฮะที่เราไปตามมาดูนะไปตามดูนะครับว่าเออมีแบบไหนอะไรยังไง
หมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกว่าดูจากคลิปแล้วนะครับ ยังไม่รู้
เหมือนกันว่าจะเกิดจากอะไรแน่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดูที่บ้าน

หลังจากไปเจอกระดูกมา ลุงมีอาการเปลี่ยนไป จากที่ผมได้ฟัง
เรื่องราวของคุณลุงนะครับ มันก็แปลกครับ หลังจากไปเจอกระดูก
มาลุงมีอาการเปลี่ยนไป ควบคุมตัวเองไม่ได้ หรือบางครั้งจำ
อะไรไม่ได้ แล้วได้ข่าวว่าตอนนี้อาการหนักทุกวัน โดย
เฉพาะวันโกนกับวันพระ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ ช่วงเย็นๆ ผม
จะลงพื้นที่ไปพิสูจน์ว่าแท้ที่จริงแล้วอะสิ่งที่ลุง
เจอมาเนี่ยมันเจอจากอะไรวิทยาศาสตร์หรือสิ่งที่เหนือ
ธรรมชาติหรือผีเข้าเดี๋ยวพรุ่งนี้คอยติดตามเลยครับ
เคสนี้ซึ่งเป็นเคสที่น่าสนใจและน่าเป็นห่วงคนใน